สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่ากลุ่มตระกูลจิราธิวัฒน์ผู้ถือหุ้นใหญ่บริษัทกลุ่มเซ็นทรัลนะครับได้ขายหุ้นที่ถือใน Big C Super Center
ร้อยละยี่สิบห้า ทั้งหมดหรือราว สองร้อยหกจุดสองห้า ล้านหุ้นคาดว่าเป็นเงินได้ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทครับ
เพื่อนำเงินไปชำระค่าหุ้นบิ๊กซีเวียดนามที่ซื้อมาจากกลุ่มกาซิโนฝรั่งเศส
โดยผู้ทำคำเสนอซื้อหุ้นคือ Tender Offer ครับได้แก่บริษัท บี เจ ซี Super Center
บริษัทสัมพันธ์เสมอแล้วก็ บี เจ ซี Retail Holding
ทั้งหมดนั้นเป็นกลุ่มของบริษัทของนายเจริญสิริวัฒนภักดีครับ
ที่เข้าไปซื้อหุ้นล็อตใหญ่จากบิ๊กซีไทยเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดการทำ Tender Offer นั้นอยู่ที่กว่าร้อยละแปดสิบห้า แล้วนะครับ
ว่าจะรู้ผลของการทำ Tender Offer ได้ทั้งหมดในวันนี้ครับ
ไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังบริษัทของกลุ่มเซ็นทรัลก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นความจริง
โดยนายทศจิราธิวัฒน์ประธานกรรมการบริหารกลุ่มเซ็นทรัลก็จะแถลงข่าวเพื่อที่แจงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
และท่ามกลางความเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนมือของห้างค้าปลีกครับ
เพราะปีที่ผ่านมายอดขายยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
พร้อมทั้งจะมีการวางแผนขยายสาขาตามเป้าหมายปีนี้ให้ได้ หกสิบห้า สาขา